ช่วงแรกไปเริ่มดูความคืบหน้าเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคารของกอง กำกับการ
กองบังคับการตำรวจนครบานห้าที่อยู่ย่านสาธรณ์เพลิงไหม้ตั้งแต่ช่วงประมาณสักเช้า
มืดที่ผ่านมาต้องบอกว่าอาคารนี้เป็นอาคารที่เก็บเอกสารสำคัญในหลากหลายคดีคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าเพลิงที่ไหม้วอดนั้นทำให้เอกสารสำคัญรวมทั้งหลักฐานต่างนั้นถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด
แล้วก็เพลิงไหม้ทั้งอาคารรวมทั้งรถที่จอดอยู่รอบอาคารด้วยนะครับ
นะก็เป็นเพลิงไหม้ช่วงสักประมาณตีสี่ของวันนี้เพลิงและกลุ่มควันนั้นค่อนข้างจะโหมไหม้อย่างหนักทีเดียวนะครับ
ในอาคารที่ทำการของกองบังคับการตำรวจนครบานห้าย่านสาธรณ์กรุงเทพครับ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำห้าสิบกว่าคันเข้าไปยังพื้นที่เพื่อดับเพลิงที่กำลังโหมไหม้อย่างหนักนะครับ
เนื่องจากว่าเพลิงนั้นได้ไหม้เต็มอาคารทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเสียหายเต็มพื้นที่ครับ
โดยเจ้าที่ดับเพลิงนั้นกังวลนะครับว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปมากกว่านี้อาจจะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากว่าอาคารก็เก่า
เกรงว่าจะพังถล่มลงมานะครับแล้วด้านในก็มีเอกสารสำคัญหลายอย่างก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีมากเลย
ดูแสงเพลิงสิครับโหมลุกไหม้แบบเต็มพื้นที่ของอาคารเลยก็ทำได้เพียงฉีดน้ำสกัดเอาไว้นะครับเพราะเกรงว่าอาคารจะทรุดตัวลงมานะครับแล้วก็ควบคุมมาให้ลุกลามไป
ใช้เวลาทั้งหมดประมาณชั่วโมงกว่าครับสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
อาคารนี้เป็นอาคารทั้งหมดสามชั้นด้วยกันอย่างที่รายงานไปซึ่งตอนที่เกิดเหตุก็วันนี้เป็นเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นเวลาทำการไม่ได้เป็นเวลาราชการก็ทำให้ด้านในอาคารนั้นไม่มีคนอยู่ด้านในทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ค่ะ
แต่เนี่ยอย่างภาพที่เห็นนะฮะรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์ของตำรวจนะฮะรวมทั้งรถประจำตำแหน่งของผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้านะรวมแล้วเนี่ยจอดอยู่ก็เสียหายไปเยอะนะครับหลายคันทั้งบางส่วนแล้วก็ทั้งคันก็มีนะครับ
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุเมื่อเช้าครับทางด้านของผู้ว่ากรุงเทพมหานครครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์พร้อมด้วยพลตำรวจโททิติแสงสว่างท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะฮะท่านผู้ว่ากรุงเทพเองก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องให้ทางด้านของฝ่ายโยธาไปตรวจสอบโครงสร้างของอาคาร
ว่ามันยังมั่นคงปลอดภัยหรือไม่นะฮะ
แล้วก็จะประกาศล่าสุดตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่ห้าม

นะจากหัวแดง นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของกทมถึงกทมต้องเข้ามาดูแลจัดการอะไร
แล้วก็คงดูเรื่องความปลอดภัยก่อนว่าโครงสร้างมันยังใช้ได้ไหม
แล้วก็ไปประกาศความประกาศเป็นเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ดูความปลอดภัยของอาคารครับ
ถือว่าท่านผู้ว่ากทมก็ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุ
แล้วก็ดูสถานการณ์ด้วยตนเองเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญ

ใช่แล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่าเป็นจุดที่แบบเอกสารทางคดีสำคัญสำคัญเนี่ย

คุณผู้ชมหลายคนที่ได้เห็นรวมทั้งคุณผู้ชมบางท่าน
ที่ให้ความเห็นมาในคลิปข่าวนี้ก็มองว่าเอ๊ะ
เรื่องของแบบการเพลิงไหม้ไหมอันนี้ต้องรอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะคะ
แต่ขณะเดียวกันผู้ว่าบอกว่าจุดที่เกิดเหตุ
ตอนเข้าไปช่วยเหลือค่อนข้างยากเพราะว่าไฟฟ้าถูกตัดทั้งหมด

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าไม่มีผู้บาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
แต่ว่ามีหลักฐานหลักฐานจากตำรวจเวรรักษาการ
แล้วก็ภาพวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมได้

ที่เขาเข้าเวรดูแลในช่วงจุดเกิดเหตุ

เขาก็พยายามใช้ตัวไอ้ถังดับเพลิงเข้าควบคุมเพลิง

เพราะว่าเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะมีการโทรแจ้งรถดับเพลิงเข้ามาในที่เกิดเหตุ
ส่วนความเสียหายแน่นอนเอกสารทางคดีสำคัญเพียบ
ไฟไหม้แบบวอดทั้งหมดเลยนะคะ
ลองฟังเสียงทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเอกสารอันนี้ก็น่ากังวลว่าเอมันจะกระทบกับเรื่องของคดีต่างๆหรือเปล่าด้วย
จริงเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเอง
ก็เข้าไปตรวจสอบมีการใช้โดรนบินสำรวจความเสียหายของอาคารด้วย

แล้วก็ตรวจสอบจุดที่คาดว่าจะเป็นต้นเพลิง
รวมทั้งไปสอบปากคำตำรวจเวรรักษาการของอาคารด้วยนะครับ
ซึ่งก็ได้มีโอกาสไปเจอกับเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่เข้าไปทำงาน
บอกว่าจริงแล้วตอนที่ได้รับแจ้งมาเนี่ยรีบเข้าพื้นที่ไปนะฮะ
ซึ่งก็เข้าพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นายอื่น
ตอนไปถึงเนี่ยเพลิงกำลังห่มไหม้อย่างแรง
และจุดนั้นตอนนั้นมีลมพัดแรงออกมาจากทางริมฝั่งถนนสาธรณ์ด้วยนะครับ
ซึ่งตอนแรกเข้าไปยังไม่สามารถระงับเหตุได้ในทันที
จากว่าความร้อนค่อนข้างหนักทีเดียวครับ
บริเวณรั้วเหล็กที่อยู่ที่บริเวณด้านหน้าก็ร้อนจนไม่สามารถจะจับได้เลย
อุปสรรคก็เยอะทั้งเรื่องของกระแสลมทั้งโครงสร้างที่ค่อนข้างจะเก่า
พื้นที่ส่วนใหญ่เองก็มีไม้ประกอบไปด้วยมันก็เป็นเพลิงไหม้อย่างดี
หลังคาเองก็เก่าก็ถล่มลงมาด้วยนะฮะ
ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังในการควบคุมเพลิงเป็นพิเศษ
แต่เบื้องต้นก็ยังไม่ทราบสาเหตุคงต้องรอตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าเองก็เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดเพิ่มเติม
ให้ข้อมูลนิดนึงว่าจริงอาคารนี้คุณผู้ชมค่อนข้างจะเก่า
เพราะว่าสร้างมาสี่สิบสองปีแล้ว

เป็นที่ทำการของกองบังคับการปราบรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะฮะ
แล้วก็มีกองบังคับการตำรวจนครบานห้าเพิ่งจะย้ายเข้าไปใช้เมื่อปีที่แล้วเอง
ส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็บเอกสารทางราชการเอกสารสำคัญของคดีต่าง
โดยกองบังคับการตำรวจนครบานห้าก็มีคดีสำคัญหลายคดี
เช่นคดีของอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองจำได้ใช่ไหมฮะ
ที่ถูกฟ้องร้องเรื่องของการไปละเมิดทางเพศผู้เสียหายหลายคน

ทั้งคดีลักลอบเล่นการพนันและคดีสำคัญอื่นอีกหลายคดี
ก็คงต้องดูนะครับว่าเอกสารเหล่านั้นจะมีผลกับทางคดีที่ยังค้างคากันอยู่มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ